คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะเขาตกใจกันทั้งหมู่บ้านเลย

มีคนบอกว่าโอ้โหมีเหมือนกับมีศพคนเป็นศพผู้หญิงลอยอยู่กลางแม่น้ำน้อย
ถึงขั้นแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบกู้ภัยไปถึงก็ลงไปในน้ำ
สุดท้ายแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวลองมาดูนะคะ
เนี่ยค่ะในเฟซบุ๊คเพจนครสี่ห้าอัญวุฒิโพอำภัยนี่ค่ะ ลอยมาแบบนี้
ทางเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูจุดบางไซก็รีบมานะกลางแม่น้ำน้อยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
เหมือนศพผู้หญิงใส่เสื้ออย่างนี้ลอยอยู่แบบนี้
อืดแล้วด้วยนะ อืดแล้วนะเนี่ย ใช่ นี่ค่ะคนตกอกตกใจกันใหญ่
ครับเจ้าหน้าที่ลงไปเลยอืมนายสมชายหอมเทศเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูจุดบางไทร
นี่นะคะเมื่อวานเนี้ยตอนสิบโมงได้รับแจ้งเขาเนี่ยเห็นไหมคะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว ใช่เขาก็พยายามจะไปให้ถึงจุดที่เนี่ย
เหมือนศพคนลอยอยู่แบบนี้ เพื่อที่จะเก็บกู้ขึ้นมา แล้วมาสอน
ถึงแล้วนี่กระแสน้ำแรงด้วย แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเอ๊ะ อืม
ถ้าเป็นศพจริงจริงต้องมีกลิ่น แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ครับ อ่า
ก็จะนำขึ้นฝั่งปรากฏว่า ตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริง นี่
ผมยาวสีดำแล้วแบบใส่ชุดชั้นในด้วยนะคะ
เหรอใส่ถุงเท้าใส่แหวนคือเหมือนคนมาก เหมือนไหมล่ะ โอ้โห
เออเหมือนจริงจริง เหมือนคนมากไม่ใช่คนนะคะ
เป็นตุ๊กตาค่ะ เหมือนมากอะยิ่งตรงผมนี่เหมือนมาก
ศพเหมือนนะครับเพราะว่ามีผมมีอะไร
เหมือนคนคว่ำหน้าครับ พอเราโดดไปปุ๊บเราไปเห็น สรุปว่ามันเป็น
ไม่มีกลิ่นไปใกล้ๆไม่มีกลิ่น ยังไม่มั่นใจเลยมันตึงจัด
ลักษณะมันบวม ใช่ครับ เป็นนุ่น อะไรสำลีครับยัดข้างใน
คนแถวนั้นบอกโอ้โหดีนะไม่เจอตอนกลางคืน ครับ
ดีนะเห็นตอนกลางวันเจอตอนกลางคืนช็อกเนี่ยตกใจ
หงายหลังกันหมด เหมือนค่ะเหมือนค่ะแม่ ดูไกลไกลเหมือนไง